วิทยา ฝ่ายแดงฉลาม
ดำแดนใต้ ปล้ำใน
เข่าแรงปลายแรงปอดใหญ่แข้งไร้
ปานี เรยาอัน
สุขุมวิท และฝ่ายน้ำเงิน จอมเชิงจากโคราช
แข้งโหดเกมดุ
ศอกยัดไส้ซ้ายหนึบ นำพลเล็กกอกำป
นาถ ครับ

สุขุมวิทชื่อนายธราพงศ์บุญ
เพ็งอายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาว

ชนะ สี่สิบสาม แพ้ ยี่สิบสี่ ครั้ง

นาศชื่อคมกิจทะนัน
สงฆ์อายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาว

ห้าสิบเอ็ด แพ้ ยี่สิบสาม เสมอ หนึ่ง ฟอร์มข้างหลัง

สอง ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ

น้ำเงินนครราชศรีมา อีสานกับใต้
เดี๋ยวดูครับนักชกพันข้าวเหนียวกับนักชกจากแดนสตอนะครับ
สุดท้ายใครจะผู้ได้รับการชูมือติดตามกับพี่บุ๋มลุยป่าครับ
ปอนด์นะครับเลยาอันสุขุมวิทแดงน้ำเงิน
นำพลเล็กกกรรมนาศเมื่อสักครู่ที่มุมแดงนั้น
แว่นโบวี่ขึ้นไปถอดมงคลแล้วก็ท่องคาถา

ประสบการณ์ที่ผ่านมาเหนียวไหม
รายนี้ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วของดีเขามีเยอะ
เอาละครับเกมของมวยคู่แรกวันนี้
ในยุคก่อนนี่แฟนที่ติดตามค่ายของ
กรรมนาศต้องรู้ดีนะ จากแปดริ้วแข็งแกร่งแข็งแรงเหลือเกินนะครับค่ายนี้ กกรรมนาศนี่ก็ถือว่าส่งมวยมาชกเป็นประจำนะครับในศึกยอดมวยไทยรัฐ
สัปดาห์นี้ก็มีสัปดาห์หน้าก็มีโดยเฉพาะสัปดาห์นี้นี่
ต่อยสองคนด้วยนะคู่นำรายการอีกคนหนึ่งด้วยนะ การก่อกรรมนาศ อืมดู
เต้นกันไปเต้นกันมาอ่านใจกันนิดนึงซ้ายฮุก
นี่คือนำพลเล็กกกรรมนาศน้ำเงินนะครับเสียช่วงนิดๆ
แต่จะเสียชัยหรือไม่พี่น้องแฟนมวยต้องติดตามนะครับเกมบนเวที
พลาดนิดเดียวนี่โดนหมัดของนำพลเล็กนี่หล่นได้เหมือนกันนะ
แล้วก็สัญญารัฐนภัยวงศ์

หนทางเข้าสู่เส้นชัยโยกขยับซ้ายคอยยับครับเรยา
นี่แหละครับดูใจกันนิดนึงต้นเกม
เต้นกันไปเต้นกันมาขวาตัดล่าง
ความหนักนี่อยู่กับนำพลเล็กด้วยนะครับ
จังหวะแม่ถ้าซ้ายหล่นมานี่
ขวายิงเข้าไปนี่อันตรายเหมือนกัน

หนทางไปสู่เส้นชัยแข้งขวาติดแขน
ดูครับโยกกันไปขวาทั้งคู่นะครับ

กับเกมของมวยคู่แรกในวันนี้

นับน็อกแตกนี่มีให้เห็นเป็นประจำครับ

ถ้าวันนี้น็อกมาก็จระเข้เขียวจ่ายเลย สามพัน บาท
เตรียมรอไว้จ่ายอยู่แล้วนะครับจระเข้เขียวนะครับ
มากระเป๋าตุงทุกทุกสัปดาห์เลยนะ

ปลายยกดูครับซ้ายคอยยับครับ
คอยรบกวนเรยาสิทธิ์ของอันสุขุมวิทย์
ขยับเดินไม่เดินถีบทำลายจังหวะ
ยังโยกอยู่สายตายังดูอยู่นะครับนำพล

หมัดดักสลับสวยครับเดยา
น่าจะไปว่ากันที่ยกปลายครับ

เต้นไปเต้นมาปีกองก็เล้าใจดีเหลือเกินนะครับ
กับศึกยอดมวยไทยรัฐที่สตูดิโอรัฐพร้าวร้อยหนึ่งครับโดยวันทรงชัย
เสียช่วงนิดนึงนะครับนำพลเล็กกกรรมนาศน้ำเงิน
แต่ลูกหนักนี่ไม่ได้เป็นรองเลยนี่ขึ้นก้านคอเลย

นี่เป็นสัญญาณเตือนแล้วนะครับว่าเรยากาศหล่นไม่ได้นะครับ
การลนเนี่ยมีสิทธิ์โดนเช็คบินได้ด้วย

เปิดหัวครับฝ่ายน้ำเงินครับนำพลเล็กนี่ต่อยหมัดเข้าฝ่ายแดงเลยะคอยยกแขนกันครับ เครื่องยังไม่ร้อนยกแรกดูเชิงครับ นี่ครับทางนี้ครับโปรโมเตอร์มหาชนเราครับคุณทรงชัยรัตนสุบรรณครับโปรโมเตอร์จัดรายการศึกยอดมวยไทยรัฐครับ

ช่วงนี้ขอบคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับมอบ
พันบาทแก่ผู้ที่ชนะนอกก็หนึ่งหมื่นบาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับหมายยก
ที่มีก้านคอให้เห็นแล้วนะครับยกที่สองเป็นยังไงต้องติดตาม

ท่านผู้ชมครับติดตามข่าวสารศึกยอดมวยไทยรัฐทุกวันนะครับ

เสาร์อาทิตย์ครับทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา เก้าถึงสิบเอ็ด โมงเช้าทางไทยรัฐทีวี
ติดตามวิจารณ์มวยจากชัยสิทธิ์อาจารย์บี้ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทุกวัน กับกับศึกยอดมวย
ไทยรัฐครับในวันที่ สามสิบ วันเสาร์นะ สามสิบ มกราคมนี้นะครับ ไว้ดี เป็นไงเป็นไงศุกร์เสาร์สิ้นเดือน
มากมีการชิงแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์นะปากกาเหล็กต่อหลักสองนะเจอกับเพชรลำสินสกสวยยิม สามสิบอย่า พลาดอย่าพลาดอ่า ได้ เลยโอ้โหปากกาเหล็กนี่เสาร์ที่สามสิบนี่จะมาโชว์เป็นครั้งที่
สองขณะที่เพชรลำสินนั้นมาโชว์ไว้ก่อนแล้วนะครับ

ซ้ายตายขวาสลบเลยนะพี่ป่า
หมัดของกำพลเล็กนี่ไม่ธรรมดานะ
หนักความแรงครับนำพลเล็กกกรรมนาศ

โดยเฉพาะฮุกซ้ายหน้านะวงในเป็นยังไง

ตีไม่ได้แล้วแข้งขวาเตะสูงเลยนะครับ
นี่แม่ตัวเล็กเตะตัวใหญ่

แม่วันนี้มาครบเลยนะนำพลเล็ก
ไม่สนแล้วหนึ่งสองแล้วแทงด้วยขวาครับ

จากด้วยแข้งขวาติดบัง
ต้องเป็นฝ่ายขยับเปิดเกมครับเรยา
สถานการณ์เริ่มจะเข้มข้นแล้วนะครับ

จับมือเร่งให้ชกเลยยกสอง เกมเริ่มสนุกติดแขนก็แข้งขวา

พอเดินเข้าไปนี่โดนแข้งก่อนทุกทีเลย

นี่ครับฮุกซ้าย ขยับครับเรยาได้ช่วงนิดนึง
มวยระดับนี้ออกอาวุธไม่พร่ำเพรื่อด้วยนะพี่ป่าออกแล้วเลือกขวาเป็นมา
เต็มเลยนี่ครับเตะขวาต่อยขวาลูกคู่คืนครับ
ว่าเป็นคณะมวยที่อยู่ในความเชื่อถือของแฟนมวยทั้งสองค่ายนะครับ
ลูกนี้เตะกินเปล่าไปทีครับฟรีคิก

เตะสูงเตะพับนอก
เตะชายโครงหมดยกที่สองเข้มครับ

ฝ่ายน้ำเงินเนี่ยนำพลเล็กนี่เตะขวาต่อยขวานี่แรงเหลือเกิน
เลยาที่โดนเข้าไปมีซึมมีเซเหมือนกันนะครับ

ปากกาเหล็กต่อหลัก๒ครับ

กางเกงสีแดงนะครับเดยาอันสุขุมวิทน้ำเงินนำพลเล็กกอกรรมนาศนี่วางแข้งขวาจัดจ้านจริง ๆ เลยวันนี้ คนที่เตรียมแข้งมาเป็นอย่างดีนะครับสำหรับทางนำพลเล็กที่
สำคัญที่สุดเนี่ยทั้งหมัดทั้งแข้งนี่หวังผลด้วยพี่ปะไม่ได้ออกพร่ำเพื่อนะ
แข้งขวาเตะสูงตลอดนะครับนำพลเล็ก

ขวาอย่าตายซ้ายอย่าตกนะครับติดใน
เบียดตีเบาครับตีไปเรื่อยครับ

ก็จำเป็นต้องสู้ในครับนำพลเล็ก

ต้องระวังกระจับด้วยนะครับนำพลเล็กตัวเตี้ยกว่า
สวยครับลูกนี้แหลมเฟี้ยวเลย ทีมงานของเรยาสั่งขยับเปิดเกมเดินวงในพยายามพลิกเหลี่ยม

เรียกวัดกันที่พละกำลังแล้วครับมวยคู่นี้ใครยุบใครเหี่ยวเสร็จทันที

ซ้อมมาดีแข้งนี้เต็มครับขวาคืนมาแม่เวลาโดนกับโดนนี่ตัวใหญ่กับตัวเล็ก
นำพลนี่สู้ในด้วยนะครับพอหนีไม่ออกนี่ต้องสู้ในแล้ว
อยู่ที่ว่าใครจะเหี่ยวแล้วครับคุณผู้ชมแต่ว่าการฟิตซ้อมนี่สุดยอดเยี่ยมยอดทั้งคู่อยู่แล้ว
ขวาแทง ไล่แขนโต้ด้วยขวาเช่นเดียวกันครับนำพล
บิดเอาเหลี่ยมสู้นะครับคู่นี้ไม่มีเด้งตีนะครับ
บิดเหลี่ยมตีบิดเหลี่ยมหักโกงแล้วแทง
มวยเข่านี่มีหลายประเภทครับค้ำแทงโยนแทงเด้งตีนี่มีหมดโก่งแทง
ขวาสวย ถึงตัวเลยนะพอแข้งขวานำพลเล็ก มาเนี่ยยาวถึง ตัวเลย มา มวยอย่าง นี้นี่ เหี่ยวนิดเดียวนี่แพ้ทันทีครับคุณ
เข้าเพชรอะดิพี่บาแน่นอนครับพละกำลังต้องคงเส้นคง
ล็อกได้สวยด้วยนะครับเลยาจับสวยเลยตัวใหญ่ของบนแบบนี้แม่งตีได้เปรียบ
ต่างฝ่ายต่างเกาะต่างฝ่ายต่างตีเอาละครับลุ้นกันครับท่านผู้ชมมาถึงตรงนี้
เกมมาถึงครึ่งทางแล้วครับหมัดขวาหมัดขวาหมัดขวาลำตัว
พยายามพลิกเหลี่ยมหาเหลี่ยมครับนำพล เด้งไหม
เหลี่ยมสุดท้ายจังหวะสุดท้ายนี่เป็นของเลยาครับตัวใหญ่กว่าแล้วจับได้เปรียบด้วย
พอขี้บนแล้วมันตีเห็นเนี่ยพี่ปะขวาคืนก้านคอเกี่ยวล่าง
ประกบใน แม่ต้องตีสู้แล้วล่ะครับนำพลเล็กตอนนี้
มีศอกไหมมีศอกสลับด้วย
แก้ไม่หลุดไงพี่ป่าแม่บอลล็อกเหนียวล็อกแน่นแบบนี้

ความใหญ่จะเป็นอุปสรรคสำหรับนำพลหรือเปล่า
อันนี้นำพลเล็กนะ นำพลเล็กนำพลใหญ่เนื้อย่าง
ป่วยอยู่บุรีรัมย์อ้าวดูครับศอกขวานำ
สั้นสวยครับลูกนี้ต้องมีศอกมาทอนเวลาแล้วนำพลเล็ก
พออยู่ในแหมพอวางแข้งขวาประกบในตีเห็นเลยครับหมดยกที่สาม
มวยคู่แรกนะครับผ่านมาสามยกนะครับที่เป็นภาพช้าของยกที่สาม
ฝ่ายน้ำเงินนี่ก็มีโต้เข่าแรกครับ
เดินลุยหนักเลยนะครับได้รับใบสั่งมาจากพี่อันสุขุมวิท

ไปมือดีครับยกที่สี่ต้องดูนะครับ
สถานการณ์นั้นจะแก้ยังไงกางเกงสีน้ำเงิน

ขวาต่อยขวานี่ทำได้ดีครับยกหนึ่งยกสอง

มีศอกสลับยกนี้ต้องดูด้วยนะครับ

ต้องดูเหลี่ยมในครับเหลี่ยมสุดท้ายจะเป็นของใคร
ยกที่สี่นี่เป็นยกไฮไลท์เป็นยกสำคัญ
ถ้าสู้ในมาก็สนุกนะครับยกนี้พี่ป่า

เจอแล้วเป็นยังไงล่ะครับนำพลเล็ก
ยังต้องคอยโต้ท้อไม่ได้นะครับ

ตัวเล็กถ้าคล้องแบบนี้แล้วไปตีสู้
ตรงนี้ลำบากครับทางนำพลเล็กนะครับ
ต้องแก้ด้วยว่าตีแล้วจะตียังไง

รัดเอวได้ไหม

อย่างนี้นี่ถ้าเรยาอย่าเหี่ยวอย่ายุบนะ
แต่เหี่ยวหรือยุบนิดเดียวนี่ก็แพ้ได้เหมือนกันนะครับ

เอาเดินบ้างแล้วแข้งซ้าย เตะลงนี้สวยงามมา ก อืม แม่

แทงขวาแม่ไม่แทง ยุบหรือเปล่าเหี่ยว
หรือไม่นะครับเรยา นำพลขยับ สู้เข่า

จับได้เปรียบแล้วยังตีไม่ได้

แม่ไปทำเขาดีตัวเองโดนศอกแตกเลย
ศอกสวัสดิ์เฉวียนบวกกันแล้วลูกศอก
โอ้รัดแบบนี้ลำบากเลยครับนำพลเล็ก
ตัวเล็กเวลาโดนหมุนตีนี่มันแม่เสียเหลี่ยม
นี่แหละนี่แหละปัญหาแผล แตก เลือดเลือด

อันจุ้ยไลท์ยังไม่เยอะเท่าไหร่พี่ปะ
เลือดท่วมหน้าหมอดู นิดนึง นะ
อันตรายหรือเปล่า

มาไหม ในช่วงหมอดูเสร็จออกมานี่ค้ำแทงค้ำตีค้ำแทงค้ำตีเสียงเฮแรงพอสม
เสียงเฮเริ่มมาขวาติดบัง

เอาไปยังไงจะตีได้อีกหรือเปล่าเอาระยะปั้มต่างคนต่างรัดต่างคนต่างล็อก

ล็อกเอาเหลี่ยมนะครับเลยาอันสุขุมวิทแดง
ขยับแข้งขวานำพลเล็กขวา
ซ้ายติดมาโอ้โหโดนคล้องแบบนี้แม่เกี่ยวขาอีก
จบกันเลยนะครับ ถ้าแข้งขวาเตะแล้วติดเตะแล้วบัง จบเลย
ครับภาพช้าของมวยคู่แรกยกที่สี่ที่ผ่านมา

นำพลเล็กมีแผลแตกแล้วที่ ใต้ ตาครับ แตก เลย

ได้ แตกก็ไม่ไม่ใหญ่มากแต่ก็เลือดไหล
กรรมการก็ต้องเรียกเรียกให้แพทย์ขึ้นมาดูแผลครับ

ตามต่อยกสุดท้ายครับ

ยกสี่โดนศอกเข้าไปเต็มศอกเดียวครับ

เนื่องจากว่าบาดแผลก็ไม่ได้ใหญ่โตมากมาย

นำพลเล็กกกรรมนาศอยู่ที่น้ำเงินแล้ว
ตอนนี้หมัดกับศอกพี่ป่า
แข้งขวาเมื่อสักครู่นี้นะ

แผลแตกเป็นอุปสรรคด้วย

พอยกสี่หมดไปแล้วยกห้าก็เหลือหมัดกับศอก

ของพละกำลังคงเส้นคงวาทั้งคู่
แต่รูปร่างจะเป็นอุปสรรคสำหรับทางด้านใน

ทำหัวหน้าคณะคุณกำนาจสั่งยกกำปั้นอย่างเดียวเลย
เหลือหมัดกับศอก
แถวบ้านบอกแม่เหมือนเพลงเมื่อก่อนเลิกแล้วค่ะ
มันจะมีลูกเฮงลูกสังก กงมาช่วยหรือ เปล่ เออมันต้องมี

สั่งผลักออกอย่างเดียวเลยอย่าปั้มอย่าตีผลักออกไป
เน้นที่หมัดอย่างเดียว เออมันอยากจะทำเหมือนกันอะทำ ไม่ได้ มัน ทำไม่ได้ มันผลักไม่ออกอะดิพี่ปะ ไม่ โอ้ เลยาม เกาะในอย่างเดียว

เกี่ยวแล้วผลักแล้วดันก็ไม่ ออกดันนะมันหนีบ
ออกไม่ได้ อ่า ออกไม่ได้
กองรัวเข้าสู่ช่วงสุดท้ายยังไงย้ำอีกทีว่ากับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐในวันที่ สามสิบ นะครับ เสาร์ที่ สามสิบ มกราคมนี้ดูกันชิงแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะ ปากกาเหล็กต่อหลักสองใส่กับเพชรลำสินสกสุหายยิม อืม เอออืม

ปากกาเหล็กก็มาแล้วกิ่งซางเล็กก็มาแล้วนะ
ต้องบอกว่าเป็นรายการทีวีอีกนัดหนึ่งนัดดีนัดใหญ่เลย

มีชิงแชมป์ยอดมวยไทยรัฐด้วยนะครับ
ถือว่าเป็นเข็มขัดเส้นเปิดศักราชใหม่ของในศึกยอดมวยไทยรัฐประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยนะครับ

เร่งกองรัว สถานการณ์ตลาดหุ้นเงียบ
ไม่ขึ้นไม่ลงแล้วตอนนี้ เงียบ อืม

เดี๋ยวหลังจากจบคู่นี้แล้วก็ติดตามดูคู่เอกอนันต์กับจรวดศึกนะครับ ครับ
ออกอากาศทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี สามสิบสอง

นั่นมันเป็นเรื่องของคนที่มีเสียงดีนะ
และยังมีอีกอันหนึ่งไงสำหรับคอหวยเลยพี่ป่ามาร่วมชมมาร่วมชมกันสดๆเลยครับ
ผ่านหน้าจอ สิบเจ็ด มกราคมวันพรุ่งนี้ครับ
รับชมการถ่ายทอดสดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลทางไทยรัฐทีวี
สามสิบสอง ตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไปครับและทุกช่องทางทางไทยรัฐทีวี
ไลน์ไทยรัฐ Official เฟซบุ๊ก ไอ จี ตลอดจนเว็บไซต์ไทยรัฐทีวี

เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวว่ากันแต่มวยอาจจะไม่งด อ๋อ เอ
ไม่งดไม่งดอาจจะเลื่อนเวลานะ
กรรมการรวมคะแนนและฝ่ายแดงครับเรยาอันสุขุมวิทครับ
โชว์ฟอร์มสวยงามเป็นฝ่ายชนะคะแนน เอาชนะคะแนนนำพลเล็กกอกรรมนาศไปเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ